ข่าวแรกของเรานะคะมาตามกันต่อกับดราม่า
ที่บอกว่ามีดาราตัวประกอบน้องสนุกบดินค่ะ

ทั้งที่ตัวเองติดโควิดสิบเก้าคุณผู้ชม
โหเป็นข่าวที่คึกโครมตลอดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา

ใช่ตกออกตกใจว่ามันจริงหรือเปล่านะคะ
ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวมันเกิดขึ้นนะคะ

ตัวเองเนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมค่ะ
ทั้งที่นะคะก่อนหน้านี้ก็โอ้โหเจ้าตัวก็โพสต์ภาพต่างมากมายนะคะ

ภาพใบอนุญาตจากแพทย์นะคะที่ให้มารักษาตัวที่คอนโดต่อนะคะ
กักตัวที่จนถึงวันที่สี่เมษายนค่ะ
แต่ค่ะกลับสร้างความไม่พอใจกับผู้อยู่อาศัยที่คอนโดเดียวกันนั่นเองค่ะ
แถวพระรามเก้านะคะโดยอ้างบอกว่าเห็นน้องสนุกลงมาเดินข้างล่างอยู่เลย

ใช่นะคะจนเกิดการร้องเรียนไปยังกรมควบคุมโรคค่ะ
อัปเดตล่าสุดวันนี้เลยค่ะสดร้อนนะคะน้องสนุกได้กลับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬาอีกครั้งหนึ่งค่ะ

ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้หนีออกจากโรงพยาบาลนะคะ
และที่เห็นอยู่ด้านล่างคอนโดเนี่ยคือวันนั้นขับรถกลับมาจากช่วงวันดึกที่ ยี่สิบหก มีนาคม
คือหมอเนี่ยเขาบอกให้กลับบ้านเพราะว่าห้องพักมันเต็มห้องรักษาโรคเนี่ย
น้องบอกมาอย่างนี้นะคะหลังจากนั้นก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะ
กักตุลเสบียงไว้ที่ห้องอย่างที่คุณหมอบอกนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ตัวเองก็กลับมาอยู่โรงพยาบาลจุฬาแล้วนะคะ
อย่างที่บอกไปก็มีคนร้องเรียนไปนะคะ
แล้วก็ไม่ใช่โรงพยาบาลสนามที่ศูนย์ธรรมศาสตร์รังสิตด้วยนะคะ
วอนสังคมเห็นใจและได้โปรดค่ะยัง
อย่ารังเกียจละงอนคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า เลยค่ะ
ในระหว่างการรักษานะครับก็จะมีการตรวจ หาเชื้อทุกๆสองวันนะครับ
ซึ่งวันที่ ยี่สิบหก เนี่ยที่ผมออกไปเนี่ยผมได้ตรวจเชื้อทิ้งตรวจตรวจทิ้งเอาไว้
เสร็จแล้วอีกวันหนึ่งเนี่ยคุณหมอก็ได้โทรมาแจ้งว่าผลเนี่ยผลตรวจเป็นลบแล้วก็คือถือว่าไม่มีเชื้อ
ก็เพื่อความสบายใจของทางลูกบ้านเองแล้วก็ทางสังคมเอง
ผมก็เลย กลับมาที่โรงพยาบาลตามคำสั่งของแพทย์นะครับ
เพื่อที่จะกลับมากักตัวให้ครบอีกสิบสี่วันนะครับ
อยากจะฝากให้สังคมนะครับเห็นใจ ผู้ที่ติดเชื้ออย่าไปรังเกียจเลยนะครับ
เพราะว่าคนที่เป็นติดเชื้อเป็นโรคมันก็ มีวิธีรักษาให้หายได้นะครับ
ก็อยากจะขอความเห็นใจตรงนี้ด้วย
ค่ะยังไงก็ขอความเห็นใจด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีหลายเคสที่ใกล้น้องสนุกเนี่ยค่ะ
คือนะคะก็ตอนนี้ก็อยู่โรงพยาบาลแล้วนะคะก็สบายใจนะคะ
ถูกต้องแล้วแต่ก็อยากบอกแล้วกันว่าจริงแล้วเนี่ยผู้ป่วยโควิด
ถ้าเกิดว่าเราอยู่กับเขาเห็นเขาอย่างนี้อย่าไปรังเกียจเขาหรือว่าอย่าไปบูลลี่เขานะคุณผู้ชม
แค่เราระมัดระวังตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองเท่านั้นแหละก็เพียงพอแล้วนะคะ